คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวที่หลายคนตกตกใจอยู่เหมือนกัน
สำหรับน้องใหม่ดาวิกาที่จู่เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลย
เพราะว่าเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ
แต่คนที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยคงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
เรียกได้ว่าเป็นหมอส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะ
น้องใหม่เนี่ยตอนนี้กินยาตรงเวลาล่าสุดค่ะ
เจอตัวพี่เต๋อก็เลยอัปเดตให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เนี่ย
น้องใหม่เนี่ยมีวินัยมากอาการกลับมาเป็นปกติแล้วจ้า
แต่ก็อดไม่ได้จริงที่จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของน้องอยู่ดีนะคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ต้องพยายามดูแลรักษาแบบ
คือคืออย่างแรกก็ต้องทานน้ำเยอะครับแล้วก็ต้องพยายามจากกั้นปัสสาวะอะไรอย่างนี้ครับ

ฝั่งเขาเนี่ยทางคุณแม่ทางน้าเขาครอบครัวเขาเป็นห่วงอยู่แล้ว
ปวดหลังครับที่เขาเขาพูดตอนแรกเขาเขาเข้าใจว่ายอกตรงตรงหลังครับ
ปรากฏว่าจริงแล้วมันเป็นกลวยไตที่อักเสบก็เลยทำให้เขาปวด
ปวดจนนอนไม่ได้ครับเลยต้องต้องเข้าโรงพยาบาลสุขภาพเลยครับอย่างเดียว